ถ้าเมื่อสักครู่นี้คุณตำรวจงงแล้ว
มาดูอันนี้หน่อยชาวบ้านชาวช่องที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
ถึงกับต้องหยุดรถอะค่ะ แล้วก็มองว่านี่มันเกิดอะไรกันขึ้น เป็นถนนบอกก่อนนะคะ เป็นถนนสี่เลน ครับ อืม
เป็นงงเขาบอกว่า
ไฟถนนทำต้นข้าวไม่โต เอาแสแลนสีดำคุมไฟถนนให้หมดเลย
มันเกี่ยวข้องอะไร ขับรถยังไงเอาไปดูไปดูก่อน
ให้ดูภาพก่อน ไฟถนนกับต้นข้าว
คุณเห็นไหมคุณเห็นสีดำที่ห้อยอยู่ไหม เออเออ
คุณเอาจริงไหมมันสูงมากนะเสาไฟฟ้า
ขึ้นไปยังไงก่อนแล้วเนี่ยมีแลนคลุมอยู่แบบเนี้ย
แล้วก็มีก้อนหินมีกระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องกาแฟอะไรต่างนานา
ห้อยคลุมอยู่แบบนี้ประมาณสิบต้นได้ค่ะ ทุกคนเขาก็งงเหมือนกันว่า
เอาแลนสีดำคลุมละหนึ่งโอเคไฟมืดสองคลุมทำไม
สามแล้วมันช่วยอะไรได้บ้าง เฮ้ยคุมหลายอันด้วยนะ
สิบกว่าต้นคุณ ตรงนั้นก็ไม่ได้มีข้าวปลูกอยู่นะ มี
มันคือถนนไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย แต่ว่าข้างหลังมันเป็นข้าว
เป็นถนนที่มันตัดผ่านนาข้าว
นางบุภาปรีชากูลชาวบ้านบ้านจอมประสาทเล่าเลยบอกว่าอ๋อ
ไอ้การเอาแสลนคลุมหลอดไฟเนี่ยคือชาวนาเขาเชื่อว่าไอ้แสงสว่างจากหลอดไฟ
ฟลูออเรสเซนต์ไหมไฟถนนเนี่ยเออ
ทำให้ต้นข้าวไม่โตคือนาข้าวที่เขาอยู่ห่างจากถนนห่างจากไฟเนี่ย
เก็บเกี่ยวกันได้หมดแล้วแต่ไอ้นาข้าวที่อยู่ติดกับหลอดไฟเหล่านี้ค่ะ
ยังเขียวขจีอยู่เลย ไม่เหลืองไม่ทองสักทียังเก็บไม่ได้ไง ค่ะ
บ้านก็เลยบอกว่านี่แหละต้นเหตุอะไอ้จากไฟถนนนี่แหละ
เลยเอาแสลนคลุมปิดแสงเอาไว้เลยเอาไม้ไผ่มัดแสลนแห่ขึ้นไปคลุมค่ะ
แต่ถามนางบุภาเอาจริงนะพี่มันเป็นสาเหตุนั้นจริงเหรอ เออนั่นสิ
พี่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาฟังพี่เขาเล่าหน่อยสิ
เหตุผลที่เขาทำเพราะเพราะว่าอะไรนะ ข้าวเขามันไม่ออกจ้ะ ข้าวไม่ออก แค่นั้น จ้ะ
พี่แล้วทำอย่างนี้หน่วยงานเขาว่าไงบ้างไหม
เขาว่าเขาไปถามไฟฟ้าแล้ว ก็ไม่รู้เขาค่ะ ไฟฟ้าเขาว่าไงบ้าง
แต่เขาบอกว่าเขาเคยไปถามไฟฟ้าแล้วว่าทำได้ จ้ะ ไฟฟ้าบอกทำได้
ไฟฟ้าบอกทำได้ อันตรายไหมคะขับรถขับลา
กลางคืนไฟมันจะสว่างไหมฮะ เขาบอกว่าปีที่แล้วไม่ทำแบบนี้นะ
ปีที่แล้วไม่ได้เอาแลนดคลุมก็ยังเก็บเกี่ยวข้าวได้ปกติ
แต่ก็ไม่กล้าไปแย้งไปห้ามปรามชาวนาก็กลัวจะทะเลาะขัดแย้งกัน
ก็เลยเอ้าก็เอาเลยตามเลยอะว่าประมาณนี้
ทีนี้มาดูแง่วิชาการกันหน่อยดีไหมคะในแง่วิชาการเขาแบ่งพันธุ์ข้าวออกเป็นสองชนิดด้วยกัน
หนึ่งคือข้าวที่ไวต่อช่วงแสง เป็นข้าวที่ต้องการแสงน้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อวันในการออกดอก
สองคือข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงข้าวพันธุ์นี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความยาวของกลางวันเลย
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรจะมีแสงไม่มีแสงฉันก็โตของฉันได้ อืม
เรื่องนี้ยังไม่สรุปชัดเจนว่าไอ้การเอาแสลนคลุมหลอดไฟจะมีผลต่อการเติบโตของต้นข้าวหรือเปล่า
นักวิชาการท่านใดดูอยู่รู้เรื่องราวแล้วชี้แจงให้ฟังด้วยนะคะ

ความพยายามในการอาแสดงไปห้อยโคมไฟมันสูงมากนะ
ไปแบบพาดไว้ประเด็นคือทำตอนไหนรถมันผ่านตลอดเวลา
เขาทำจากข้างล่างไงทำจากฝั่งริมถนนตรงเนี้ย
เออเก่งจังเลยเนอะ
นักวิชาการใครทราบบอกหน่อย

อยากรู้เพราะเดี๋ยวชาวนาจะทำกันหมดแล้วไฟมันจะไม่ส
มันก็มีข้าวที่ไวต่อแสงกับไม่ไวต่อแสง

คือต้องไปดูพันธุ์ข้าวที่ชาวนาปลูกตรงนั้น
ว่าพันธุ์นั้นคือไวต่อแสงหรือเปล่า

คือถ้าไวต่อแสงแปลว่าถ้าโดนแสงเยอะมันจะโตช้า